ก็มีรายงานเรื่องของการฉีกบัตรเหมือนกัน

เป็นกรณีของการรู้เท่าไม่ถึงการ
ใครที่ได้ไปใช้สิทธิ์ออกเสียงประชามติกันแล้ว
ก็จะเห็นว่าบัตรจะมีสองสีสองส่วน
แล้วก็จะมีรอยประตรงกลางมีสีฟ้ากับสีชมพู
คนไม่รู้คือมีรอยประด้วยไง
ถูกต้องก็เลยอาจจะ ทำให้มีความเข้าใจผิดเกิดขึ้น ค่ะ
วันนี้ก็เลยเกิดกรณีที่ทั้งมีเข้าใจผิด
และมีทั้งตรงใจจะฉีกเหมือนกัน
อย่างเช่นไปดูพื้นที่ในพื้นที่ภาคใต้นะครับ
คุณผู้ชมนางวราพรสุทธินนท์อายุ หกสิบสอง ปีเนี่ย
ตอนนี้คือกำลังให้การกับนายประพันธ์งามวิวัฒน์อนันต์
หัวหน้างานสืบสวนกกตประจำจังหวัดตรั
หลังจากที่คุณวราพรเธอฉีกบัตรออกเสียงประชามติ
ร่างรัฐธรรมนูลเป็นสองส่วน
ที่หน่วยเลือกตั้งที่ ห้าสิบเจ็ด ตำบลทับเที่ยงอำเภอเมืองตรังนะครับ
หลังจากนั้นก็นำตัวของคุณวราพร
ไปลงบันทึกประจำวันที่สถานีตำรวจภูธรเมืองตรัง

เนื่องจากว่าเจ้าตัวไม่มีเจตนาฉีกบัตรเพื่อทำลาย
นี่คือกรณีแรกที่จังหวัดตรัง

ที่เลยนะคะหน่วยออกเสียงที่สองหมู่
ตำบลร่องจิกอำเภอภูเรือจังหวัดเลย
นายพัฒน์สุวรรณชาติอายุแปดสิบปี

เจ้าหน้าที่ประจำหน่วยต้องคุมตัวไปสอบสวน
จากการสอบถามก็รู้ว่าในพัฒน์เนี่ยนำบัตรประจำตัวประชาชน

มีเจ้าหน้าที่ประจำหน่วยอำนวยความสะดวกให้
แต่เจ้าตัวอายุ เยอะ แปด สิบ แล้วไง คะคุณผู้ชมมัน บ่ เป็นหยังมันอืม ครับ

ทำให้เข้าใจผิดว่าต้องฉีกเป็นสองส่วน
อย่างที่บอกบัตรบนกับบัตรล่างคนละสีกัน

คราวนี้มาดูกันต่อครับแถวแถวบางปูนี่เองนะครับ
เจ้าตัวตกใจอย่างมากหลังจากที่ไปกาออกเสียงเรียบร้อยแล้ว
ก็ฉีกบัตรแล้วก็ไปห่อนลงในตู้นะครับในหีบบัตร
นางสาวเลี่ยมครับหมั่นกระโทกอายุ หกสิบเจ็ด ปี
ตกอกตกใจนะครับหลังจากเจ้าหน้าที่คุมตัว

ก็เห็นว่ามีเส้นประก็เห็นว่ามีสองสีสองส่วนนะครับ
นางเลี่ยมบอกว่าหลังจากนำบัตรเข้าไปการในครูหาแล้ว
พอเห็นว่ามีสองส่วนก็เข้าใจผิดครับ

แล้วก็เดินออกมาคือตั้งใจจะไปหย่อนลงในหีบนั่นแหละ

ก็เลยมีอาการตกอกตกใจแล้วก็ต้องไปให้ปากคำกับเจ้าหน้าที่นั่นเองนะครับ
ตอนนี้มีรายงานจากกระทรวงมหาดไทยนะคะ
ว่าตั้งแต่แปดนาฬิกาถึงสิบสองนาฬิกาสามสิบนาที
มีประชาชนฉีกบัตรออกเสียงประชามติไปแล้ว สิบเจ็ด จังหวัดค่ะ วันนี้คุณ